ไปดูครับไม่ใช่ที่โคราชแล้วล่ะที่มีประชาชนถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชราครับ
โผล่มาอีกสามจังหวัดลพบุรีเชียงรายและสุโขทัยกรณีคล้ายๆกันเลยฮะ
กรณีที่นางประจวบผะดาวันนะครับหรือว่ายายจวบเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปี
ชาวบ้านหมู่สามตะบนจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
ได้รับหนังสือจากกรมบัญชีกลางเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ
ย้อนหลัง สิบเอ็ด ปี รวมดอกเบี้ยแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับ
เนื่องจากยายจวบเนี่ยนะฮะได้รับเงินบำนานพิเศษ
กรณีที่สามีเนี่ยคือเป็นตำรวจตะเวนชายแดน
ท่านเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โน่นนะครับ
ทำให้เกิดการซ้ำซ้อนกันแล้วก็ถูกเทศบาลตะบนจอหอนะครับ
ยื่นฟ้องต่อสารไปแล้วนั้นยายจวบเล่าบอกว่าระหว่างที่
รับเงินสวัสดิการทั้งสองส่วนก็ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่มาสอบถาม
เมื่อรู้ว่าต้องคืนเงินเกือบแปดหมื่นบาทนะครับ
โอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วครับตอนนี้ฮะ เสียใจ นอนไม่หลับเลย
กังวล ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เขา
นายมรึคินเขียนจอหออายุสี่สิบสองปีเป็นลูกชายของยายจวบ
บอกว่าแม้ว่าเทศบาลจะให้ผ่อนจ่ายได้ภายในห้าปี
แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าไปเจอกันที่ศาล
จะต่อสู้จนให้เป็นบรรทัศน์ของสังคมให้ได้
ขณะที่คุณยายฟองอินตาปัญญาอายุ แปดสิบเก้า ปีครับ
บ้านในตะบนสันทรายอำเภอเมืองเชียงรายครับ
ก็ถูกกรมบัญชีกลางเนี่ยทวงเบี้ยสูงอายุจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทเหมือนกัน
ยายฟองเนี่ยนะครับได้รับเงินบำนานพิเศษเพราะว่าลูกชายเป็นทหารบก
เสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้า
แล้วยายเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าไม่มีสิทธิในการรับเงินผู้สูงอายุ
จากเทศบาลสันทรายมีหนังสือมาทวงเงินคืนเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
นายวสันชัยอินตาปัญญาอายุสามสิบเอ็ดปีคือนึกเป็นหลานชายนะครับ
เป็นหลานชายของคุณยายระบุว่า
แม้ทางการจะให้ผ่อนเดือนละ สองพัน บาทเป็นเวลา ห้า ปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย
ทุกวันนี้นะครับต้องคุณยายเนี่ยนะ
ต้องไปฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้งมันก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางแหละ
นี่ถ้ายายรู้ว่าไม่มีเงินจ่ายต้องติดคุกนะ
สงสัยยายจะช็อกตายหลานบอกแบบนั้นเลยนะครับ
ลบบุรีกันบ้างก็มีคนสูงอายุครับ
ถูกทวงเบี้ยคนชะลาสิบรายเนี่ยนะฮะ
ซึ่งยายแสงสุขคุ้มท่านนี้แหละครับเก้าสิบแปดปีแล้ว
ก็เป็นหนึ่งในนั้นยายแสงเนี่ยถูกกรมบัญชีกลางนะครับ

ลูกสาวของยายแสงเล่าบอกว่าแม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ
ตั้งแต่เดือนละสามร้อยจนปัจจุบันเนี่ยได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท
รวมระยะเวลา สามสิบแปด ปี
ส่วนเงินบำนานเนี่ยยายสางได้จากไหนอะ
คือมีลูกชายเป็นทหารนะครับแล้วก็เสียชีวิตในหน้าที่เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ลูกสาวเล่าบอกว่าจนถึงขณะนี้นะ
ถ้าทางการจะฟ้องจะฟ้องก็คงปล่อยให้ฟ้องล่ะนะครับ
เพราะยายแสงกับลูกไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายฮะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณยายมาก
คุณยายมากช่วยหลำอายุแปดสิบหกปีอายุเยอะทั้งนั้นเลยนะฮะ
เครียดแน่ช่วงนี้ ท่านเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบนบ้านหลุมอำเภอเมืองสุโขทัย
ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ครับนะครับนอนติดเตียงอยู่แบบนี้
ท่านนอนแบบนี้มาเกือบสี่ปีแล้วเพราะว่า
แล้วก็มาถูกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลุม
เรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลัง ยี่สิบ ปี
ท่านนี้โดนไป เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทก๊อฟเอ้ย

นะฮะ นางละมูลคนนี้เป็นลูกสาวคนโต
เล่าบอกว่าย้อนไปนะคุณนักข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ
น้องชายเป็นทหารช่างอยู่ค่ายพานุรังศรีราชบุรี
เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ทำให้แม่ได้รับเงินบำเน็ตตกทอดเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
กระทั่งเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีที่แล้วเนี่ยเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่อบตมาแจ้งบอกว่ากรมบัญชีกลางขอคืนนะจ๊ะ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะนะฮะ
นางละมูลเนี่ยเล่าบอกว่าครอบครัวเป็นแค่ชาวนานะฮะ
จะหาเงินที่ไหนมาใช้ อยากจะฝากไปถึง
โอ้โหผมว่าผมว่าเป็นข้อความคำถามที่ดีมาก
ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองช่วยหาคำตอบให้หน่อย
ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันผิดเพราะอะไร ผิดที่ใคร
เพราะว่าไม่ว่าหลายคนที่มีความเชี่ยวชาญช่ำชอง
มีประสบการณ์ด้านกฎหมายแม้แต่สภาธนายความเอง
ก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการจงใจที่จะไปโกงเงินหลวง
ใช่คือเจตนาไม่มี
เรื่องของการเอาผิดตามข้อกฎหมายเขาดูกันที่เจตนา
แล้วก็อย่างที่บอกไปเรื่องของการบูรณาการ

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ